เพื่อนรักคู่นี้คบกันมา ยี่สิบ ปี
แต่เกิดความหึงหวง
หึงหวงอะไรเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับ
ที่เกิดเหตุมันมีคนบาดเจ็บ
ดังนั้นก็ต้องถามถ่ายว่ามันเกิดอะไรขึ้น
นี่คือคนบาดเจ็บถูกฟันที่ไหล่ที่หลังเป็นแผลชะกันเหมือนกัน
ส่วนฝั่งคนก่อเหตุนั่งอยู่ใกล้กันแหละคุณ
ทั้งสองฝั่งได้อธิบายถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
มันเกิดจากเรื่องของความรัก

แต่มันมีเรื่องของคนกลางก็คือผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้อง

ในพื้นที่ตำบลวังกระโจมอำเภอเมืองนครนายกนะครับ
นายประเสริฐศรีถาอายุสามสิบแปดปีเนี่ย
สื่อมวลชนสื่อที่ไปติดตามข่าวก็บอกตอนไปคุยเนี่ยพี่เขาเหมือนมีอาการคล้ายคนเมานิดๆนะ
แต่ที่สำคัญคือเขามีบาดแผลถูกมีดฟันเข้าที่ไหล่ซ้าย
เป็นแผลยาวประมาณสักยี่สิบเซนติเมตร
เจ้าหน้าที่ช่วยทำความสะอาดบาดแผลพันผ้า
แล้วก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล
แต่ตัวของนายประเสริฐยังสามารถพูดคุยกับนักข่าวของเราได้
โดยนายประเสริฐผู้บาดเจ็บก็บอกว่า
ผมเป็นเพื่อนกับผู้ก่อเหตุ
ผู้ก่อเหตุชื่อว่านายกล้าคุณดำริผู้ก่อเหตุ

เขาก็ชี้ไปเลยเนี่ยชี้ไปที่พี่คนที่ใส่เสื้อสีน้ำเงินคอปกสีเหลืองบอก
คนใส่เสื้อน้ำเงินคอปกเหลืองนี่แหละนายกล้า
คนที่มาฟันผมเพื่อนผมเอง

บอกว่าช่วงสี่โมงเย็น
คือเขาไปเจอกับแฟนสาวของนายกล้าผู้ก่อเหตุ
และปรากฏว่าแฟนสาวของนายกล้าเนี่ย
ขอให้เขามาส่ง
ตรงบริเวณหน้าวัดหนองทองทรายที่ตำบลดงละคร
เขาก็มาส่งตามที่แฟนของนายกล้าขอ
หลังจากนั้นนะครับเขาก็ไม่ได้คิดอะไร
เขาก็ขี่รถกลับไปหานายกล้า

ก็จะไปตั้งวงไปอะไรกันก็ว่ากันไป
แต่ทีนี้ดันมีปากเสียงกับนายกล้า
เพราะนายกล้ามีอาการหึงหวง
หาว่านายประเสริฐจะเอาภรรยาของเขาไป
แล้วก็ถามนายประเสริฐว่าสรุปแล้วเอาภรรยาของเขาไปไหน
ไอ้ที่เอาไปส่งที่วัดหนองทองทรายเนี่ยจริงหรือเปล่า

นายกล้านะครับใช้มีดฟันเข้าที่ไหล่ซ้ายของนายประเสริฐทันที

จากนั้นก็มีการบังคับนายประเสริฐ
ขึ้นรถจักรยานยนต์พ่วงข้างของนายกล้า

มีพ่อนายกล้าและเพื่อนอีกคนเป็นคนคุม

ให้นายประเสริฐพามายังจุดที่วัดหนองทองทราย
ซึ่งเป็นจุดที่นายประเสริฐมาส่งแฟนของนายกล้า
แต่ทีนี้ครับช่วงระหว่างทางนะฮะ
ได้มีการพักจอดเติมน้ำมันรถ

วิ่งหนีลงจากรถมาขอความช่วยเหลือจากร้านค้าเขาฮะ

แล้วทำไมพอฟันกันทำไมถึงฟันกันอะ
มันบอกว่ามันว่าผมเอาเมียมันไป

อ๋อ เพราะว่า
มาจริงแต่เขาลงที่หน้าน้องชายแล้วผมกลับไปที่นั่น
ครับ แล้วเขาก็มาทำร้ายผม เอามีดมาฟันผม
หึงหวงเราอะเหรอครับผม นี่ฟังฝั่งของนายประเสริฐไปแล้ว
เพราะนายประเสริฐบอกจำได้สิก็เพื่อนกัน
นี่ไงนายกล้าแล้วคุณดูสินั่งอยู่ไม่ไกลกันเลย
ไม่ไกลกันเลยนะครับทีนี้ครับนักข่าวก็ต้องไปถาม
ทางฝั่งของนายกล้าผู้ก่อเหตุบ้างนะฮะ
ว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริงหรือเปล่า
นายกล้าก็ยอมรับแบบลูกผู้ชายแบบแมนเหมือนกัน
บอกผมเป็นคนลงมือฟันเพื่อนผมเองฟันนายประเสริฐจริง
แต่เป็นการป้องกันตัวเท่านั้นเพราะว่าเขาทำผมก่อน
ถ้าผมคิดจะทำเขาจริงนะคงไม่ใช่แค่นี้แน่นอนนะครับ
ซึ่งผมก็ยอมรับว่านายประเสริฐเป็นเพื่อนกับผม

แต่วันนี้ผมโมโหที่เพื่อนรักนายนี้คือนายประเสริฐเนี่ย
พาภรรยาของผมออกไปจากบ้าน
แล้วทีนี้นายกล้านะพูดไปพูดมาพูดกับนักข่าวบอกงี้
พี่ฟังผมนะ ผมเสียใจมาก
และหลังจากนั้นนายกล้าร้องไห้ออกมาน้ำตาลูกผู้ชายคุณดูนะ
แล้วเราได้ฟันเขาจริงไหม

ก็เขาพาเมียผมไปครับ

เราก็ด้วยอารมณ์โกรธแล้วก็หึงห่วงด้วย
ใช่ครับ ถ้าเกิดว่าผมทำนะ

คือเราเป็นการป้องกันตัวเนอะ
ใช่ครับ เขาก็จะทำผมผมก็ต้องป้องกันตัว
นี่นะครับแล้วมีช่วงหนึ่งน้ำตาลูกผู้ชายไหลออกมา
เขาบอกแบบนี้พี่นักข่าวฟังผมนะ
ผมรักแฟนของผมจริง
แต่เรื่องความรักผมรักแฟนผม
ผมไม่รู้ไอ้เพื่อนคนนี้มันเอาแฟนผมไปทำไมนะครับนี่ก็
เป็นประเด็นเรื่องของความรักและความหึงหวงแหละฮะแต่ประเด็นการทำร้ายร่างกายเนี่ยนะครับ
ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบรถจักรยานยนต์พ่วงข้างของนายกล้าผู้ก่อเหตุ
ก็พบอาวุธมีดที่ใช้ในการก่อเหตุ

แล้วก็ต้องคุมตัวไปสอบสวนที่สพเมืองนครนายกต่อไปนะครับ